คุณผู้ชมคะมาตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
ที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่

หลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว

มีรายงานข่าวว่ามีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ตรวจสอบเรื่องนี้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานทางโทรศัพท์มานะคะคุณสิริวัลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะ

บรรยากาศล่าสุดนะคะตอนนี้ที่ฉันอยู่ตรงด้านหน้า
อาเวนิวนะคะห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าอาเวนิวนะคะ
ซึ่งจะเป็นถนนรัชโยธินนะคะมุ่งหน้าไปทางแยกรัชโยธินนะคะ
เป็นฝั่งตรงข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะคะ
หลังจากที่การชุมนุมแก่นนำได้ประกาศยุติการชุมนุม
แล้วก็มวลชนทุกคนแยกย้ายกลับนะคะปรากฏว่าทางฝั่งตรงข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่อะค่ะ
มีเหตุเกิดขึ้นนะคะเป็นอ่าเป็นเหตุการณ์ยิงกันนะคะ
โดยใช้ปืนแป๊บนะคะมี ยิงใส่ ทางด้านกาดอาสาของ ราศดรนะคะ
ที่มา ทำหน้าที่ในการดูแลอำนวยความสะดวกการชุมนุมในวันนี้ค่ะแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บด้วย

แดงขาวค่ะมากั้น ตรงจุดที่ การก่อเหตุกันค่ะล้อมไว้ให้
ครับคุณสิริวัลครับ ครับ ค่ะ

ภาพตรงนี้ก่อนนะฮะภาพตรงนี้เนี่ยคือหลังจากที่ทาง
เดี๋ยวดูภาพไปด้วยนะฮะค่อยเพลย์ภาพไปด้วยนะครับ
ภาพในพื้นที่บริเวณแยกรัชโยธินนะครับมีกี่จุด

มันก็มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ คือก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไร
ขึ้นแต่มีคนถูกยิง ใช่ค่ะแล้วเขาบอกมีเสียงดังคล้าย
เสียงปืนครับแต่มีคนเจ็บอะค่ะคือเราต้องให้ผู้สื่อข่าว
ที่อยู่ในพื้นที่รายงานสถานการณ์เข้ามาอืม
ตอนนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐอยู่ในสายนะคะ
ครับ คุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณตรงข้ามสกายวอล์กนะครับ
ก็บริเวณจุดนี้เองมีการพบปลอกกระสุนนะครับ
เป็นปลอกกระสุนตกอยู่บริเวณลานจอดรถนะฮะ
ตกอยู่บนริมถนนหนึ่งเม็ดนะครับ
ตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ทางทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีทางกลุ่มกาดเนี่ยนะครับ
มีการกันลูกกระสุนนี้เอาไว้ตอนนี้ต้องรอตรวจสอบว่าเป็นกระสุนชนิดอะไร
แล้วก็ใกล้กันนะครับก็จะ มีกลุ่มอาชีวะเนี่ยกำลังจับกลุ่มกันอยู่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกว่ามีการโดนเหมือนเป็นระเบิดปิงปองอยู่บริเวณจุดตรงนี้ด้วยนะครับ
แต่ก็ต้องรอการตรวจสอบอยู่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
นี่ก็มีการเคลียร์พื้นที่นะฮะแล้วก็ต่าง
เพราะว่ามีการประกาศไม่ให้มวลชนไม่ให้กลุ่มกาดเนี่ยไปอยู่บริเวณ
แยกแยกรัชโยธินนะครับแล้วก็ประกาศให้เป็นพื้นที่อันตราย
ขณะเดียวกันตอนนี้ก็มีการปิดถนนบริเวณรัชดาพิเศษนะครับ
เพื่อความปลอดภัยตอนนี้ก็นำมีการเคลียร์
แล้วก็มีการใช้ไฟส่องถนนเพื่อหาปอกกระสุนกันอยู่

นะฮะแล้วก็มีให้เห็นระเบิดปิงปองอีก

ครั้งนะครับที่ได้จากการพูดคุยกับกลุ่มกลาดมา
นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงตึงเครียดอยู่
ระหว่างที่คุณศักดิ์สิทธิ์รายงานอยู่นะคะขอเล่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
เป็นภาพบรรยากาศสดเลยนะคะคุณศักดิ์สิทธิ์
อย่างที่คุณศักดิ์สิทธิ์บอกเลยว่าเขากำลังส่องส่องพื้นกัน
ดูหลักฐานว่าตกลงแล้วเสียงดังคล้ายเสียงปืนคล้ายระเบิดปิงปองเนี่ยมี

ตรงนี้ที่พื้นเนี่ยเหมือนกับลักษณะ กำลัง ตั้งจุดวางกรวยใช่ครับ เนี่ยนะฮะ
เหมือนกับเป็นเป็นปลอกกระสุนหรือหัวกระสุนนะฮะคุณ

ปืนครับเป็นปลอกกระสุนปืนที่แตกแล้วตั้งบนพื้นเนี่ยนะครับก็
มีการตั้งไว้จุดนี้ที่พบอยู่หนึ่งหนึ่งปลอกครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์ครับถ้าถ้าเราจะไล่เลียงเหตุการณ์อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็คือวันนี้พอกลุ่มราศดรที่มาชุมนุมอยู่ที่แยกรัชโยธิน
ประกาศยุติการชุมนุมแล้วประมาณสักสาม สามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่มใช่ไหมฮะช่วงนั้น

แล้วก็มีการทยอยทยอยแยกย้ายกันออกจากพื้นที่

หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นเสียงระเบิดปิงปองดังขึ้นแล้วมีคนถูกยิงบาดเจ็บหนึ่งคนณขณะนี้

ประมาณนี้ครับแล้วก็พอทุกคนได้ยินเสียงเสียงดังเลยนะฮะมวลชน
ทุกคนหมอบลงกับพื้นทั้งหมดเลยนะครับ
จังหวะที่บอกนั้นทุกคนก็ตกใจว่าเป็นเสียงอะไร
แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เริ่มลุกขึ้นมาแล้วก็เรียกรถพยาบาลที่อยู่จุดตรงนั้นพอดีเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่ามีคนบาดเจ็บนะฮะก็รีบนำคนบาดเจ็บขึ้นรถ
คุณศักดิ์สิทธิ์ครับ จุดคนเจ็บที่ถูกยิงเนี่ยคนเจ็บเขาอยู่ตรงจุดไหน
ของพื้นที่การชุมนุมตรงตรงจุด บริเวณสี่แยกรัชโยธินตอนนี้ ผมยังไม่ทราบ
ชัดนะครับว่าจุดที่คนเจ็บเนี่ยอยู่ตรงบริเวณตรงไหนครับ
นะครับเดี๋ยวว่ายังไม่ทราบว่าจุดเจ็บอยู่ตรงไหน
ปลอกกระสุนอยู่บริเวณแถวหน้าห้างอเวนิวรัชโยธินครับ
ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางที่ทำการใหญ่ของทางธนาคารไทยพาณิชย์ถ้า

ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าในช่วงจังหวะ
ที่เกิดเหตุมีเสียงดังคล้ายเสียงปืนคล้ายเสียงระเบิดปิงปองเนี่ยนะคะ
มีเสียงตะโกนออกมาจากในกลุ่มผู้ชุมนุมว่า

คือเหมือนกับว่าเขาพอจะมองเห็นไหมคะ

มีเหตุชุลมุนนะครับ
อยู่บริเวณแยกรัชโยธินนะครับตอนนี้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
นี่คือภาพจากช่างภาพของเราสดๆณขณะนี้นะครับ
ส่วนคุณศักดิ์สิทธิ์ใส่เสื้อสีเขียวสะท้อนแสงเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชม

แล้วก็รายงานทางโทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมฟังให้เราฟังอยู่นี่แหละฮะ เดี๋ยวรอฟัง คุณศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวกำลัง วิ่งไปอยู่นะครับว่า มีเหตุอะไรนะครับ ผู้ชุมนุมเองเนี่ยกลับ
สิทธิ์กำลังวิ่งเข้าไปดูอยู่นะคะคุณผู้ชมว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะที่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่บริเวณดังกล่าว

ของกลุ่มอาชีวะนะครับที่มาในพื้นที่ตอนนี้

เคลียร์กันหมดแล้วก็เข้าไปในพื้นที่แล้วนะครับ
อืมนี่คือทยอยออกกันแล้วเหรอคะ ใช่ครับมี
ทยอยบางส่วนออกไปแล้วนะครับ ค่ะ
คนเจ็บนี่ไปโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมคุณศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับตอนนี้คนเจ็บไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว

ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่ามีคนเจ็บเพิ่มหรือเปล่า

อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มีเจ็บอยู่อีกหนึ่งคนนะครับมีการ

บริเวณตรงนี้ไม่ทราบว่าโดนอะไร
นี่คือภาพบรรยากาศสดนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ

เหมือนกับว่ามีคนเจ็บแต่ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าไปใกล้อีกนิดนึง

เราก็ต้องพยายามตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชัดเจนที่สุดว่าเกิดอะไรขึ้นครับได้ สอบถามเมื่อกี้นะครับเป็นโดรนสะเก็ดระเบิดไม่แน่อาจจะไม่แน่อาจจะเป็นสะเก็ด
พวกนี้ฮะที่ที่จากเหตุการณ์เมื่อกี้ก็ทำให้บริเวณแขนเนี่ยนะครับได้ รับบาดเจ็บเลือดออกครับทางกู้ภัยก็ทำการปฐมพยาบาลอยู่ตอนนี้นะครับ ครับอืม มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในพื้นที่บ้างไหมครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ อืม
อะไรนะครับผมตอนนี้ เห็นเห็นเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่บ้างไหมครับ
ตอนนี้ไม่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เลยนะครับ
จากการสังเกตตั้งแต่อาเวนิวแยกรัชโยธินตอนนี้ไม่เห็นเลยนะครับ
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เป็น สอนอพหลโยธินแต่ว่าก็ยังไม่เห็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในจุดตรงนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถของทางกู้ภัยที่มาช่วยประถมพยาบาลกันอยู่
ส่วนใหญ่ที่ยืนอยู่ที่เราเห็นตามภาพณขณะนี้ค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์คือใครอะไรยังไงบ้างคะ
ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือเป็นกาดของอาชีวะจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
เป็นกาด ส่วนใหญ่นี่คือกาดแล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์ที่มาจอดอยู่บริเวณนี้นะครับ
แล้วก็เป็นกู้ภัยหลักก็คือกู้ภัยกาดนะครับที่อยู่บริเวณนี้
ส่วนผู้ชุมนุมตอนนี้ไม่มีแล้ว ครับ ชุมนุมไม่มีแล้วนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังยังคงวุ่นวายกันอยู่ครับเพราะว่า หลายคนยังสงสัยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็คนเจ็บก็ยังคงประปรายนะครับที่เราเห็นก็เมื่อสัก

เมื่อสักครู่นี้มีการปิดกั้นตอนนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สังเกตว่ามีรถของสนพหลโยธินเข้ามาแล้วนะครับ ค่ะ ครับ
มีรถตำรวจเข้ามาแล้วนะฮะ คงจะเข้ามาเคลียร์พื้นที่ นี่นะคะ
นี่ฮะรถตำรวจจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ อืม ก็ตำรวจก็อาจจะอยู่ในพื้นที่นั่นแหละนะฮะ ใช่ครับมีมาจอด ตรงนี้ครับ อืม
แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นก็จะกินพื้นที่กว้างอยู่พอสมควรนะฮะ
นี่ตรงนี้เราก็จะเห็นรถ ตำรวจอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกู้ภัยที่เข้ามาช่วยกัน ระงับเหตุ ครับ นี่ นะคะ รถของเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ใช่ ตอนนี้ตรงเราก็ต้องรอดูนะครับว่าระเบิดไฟบอมที่ทางทีมข่าวเราถ่ายได้ด้วยเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเราจะ ส่งไปให้ดูนะครับว่าเป็น เป็นลักษณะยังไงเพราะว่าคนที่เจ็บก็บอกว่าเป็นระเบิดที่คล้ายๆปิงปอง
ครับ ก็เดี๋ยวคงต้องรอชุดพิสูจน์หลักฐานที่มาเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะฮะ
คือเราก็มีผู้สื่อข่าวอยู่ในหลายจุดของพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มรัษฎรในวันนี้นะครับ
ผู้ชมครับตั้งแต่เริ่มต้นเข้าพื้นที่มาจนถึงณขณะนี้เดี๋ยวถ้าผู้สื่อข่าว แต่ละจุดของเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย
จะทยอยให้รายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับเกี่ยวกับความชัดเจนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เห็นเริ่มมีรถอื่นอื่นมีรถแท็กซี่มีอะไรวิ่งผ่านที่จุดที่คุณศักดิ์สิทธิ์อยู่อะค่ะ ก็ สามารถเปิดให้ให้รถไปมาได้แล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ ตอนนี้
เพราะว่ากลัวว่าอาจจะตกค้างอยู่ก็จะเป็นหลักฐานสำคัญในการตรวจสอบนะครับ
นี่นะฮะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ย
ให้คุณศักดิ์สิทธิ์ไปดูข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็รายงานเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมไปดูเหตุการณ์ในจุดต่างของพื้นที่รัชโยธินนะครับ
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็เก็บภาพได้อยู่หลายพื้นที่
นะฮะเดี๋ยวจะดูเพิ่มเติมตอนนี้ให้คุณศักดิ์สิทธิ์ไป
ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
เพื่อจะได้ชัดเจนชัดเจนเพิ่มขึ้นว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะ
เพราะว่าก็ยังดูแล้วก็ยังมีผู้คนอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ
ค่ะขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์ในเบื้องต้นก่อนนะคะ

เดี๋ยวค่อยไล่ดูภาพไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ตั้งแต่ช่วงที่เกิดความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
แล้วก็มีจุดต่างที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ภาพมานะครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวถ้ามีภาพเนี่ยค่อยเพลย์ไปดูนะครับว่าจุดต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย นะฮะ